ความคืบหน้าทางคดี พูดตรงก็คือยังไม่มี
แต่มีความเคลื่อนไหวนะความเคลื่อนไหวตอนนี้ก็คือ
ผมเลือกข้างลุงพลลุงเขยน้องชมพู่
ที่ถูกคุณแม่ของน้องชมพู่สงสัย
ไปอยู่ที่ไหนแบบไหนอะไรยังไง
หมอปลาเนี่ยเปิดเผยคลิปเสียงสนทนาของชายหญิงคู่นึง
บอกว่ามีสี่ตอน เราฟังกันมาสามตอนแล้ว อืม ค่ะ
วันนี้ตอนที่สี่แต่หมอปลาเนี่ยก่อนจะฟังคลิปคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
หมอปลาบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สี่
อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด

เป็นยังไงเดี๋ยวฟังหมอปลาก่อนนะฮะ
ที่เจอศพน้องอะหรือยังไง ครับแล้วเขาส่งพ่อแม่น้องไปไปโรงพยาบาลเต่างอยอยู่สกล ก็ศพเขาก็ส่งไปโน่นเขาไม่มีใครไปกับศพนะตอนนั้น เขาก็บอกญาติเขาอยู่ให้ ให้ตามไปสักคนแต่ตื่นเช้ามาให้เขาถึงไป อ๋อ อุ้ย เอาไป

กว่าจะถึงอุบลก็ประมาณอะตีตีตีหนึ่งครึ่งอะหรือตีสองอะ
แล้วผ่าผ่ากี่ชั่วโมงผ่าตอนเช้า

ตอนบ่าย จ้ะไปรับศพกี่โมง ไปรับศพเขาไป
แต่เช้าแต่เขามาสี่โมงเย็น เอาไว้บ้านก่อน ทีนี้เอาไว้บ้านก่อนแล้ว
ผู้ใหญ่ก็เลยคัดค้านว่ายังไม่อยากให้เผาศพ

อพอดีพอดีจะเผาวันอาทิตย์เนาะ จ้ะ
ผมเลยว่าอย่าเพิ่งเผาผมว่านะ

แม่เขาผมน่ะ ถ้าเรายังไม่อยากเผาก็ไม่ต้องเผา
ว่าหลักฐานอะไรเราก็ยังไม่มีผม
ในคลิปเสียงคลิปนี้ที่หมอปลามาเปิดเผยในช่องยูทูปของตัวเองเนี่ย
ในตอนที่สี่เนี่ยนะฮะ
ลักษณะการพูดคุยของชายหญิงคู่นี้ก็เหมือนกับ
ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีการเผาศพน้องชมพู่เร็ว

แต่ถ้าท่านติดตามข่าวเรื่องของน้องชมพู่มาตลอดเนี่ยนะฮะ
ถูกส่งไปตรวจพิสูจน์โดยแพทย์เนี่ยสามโรงพยาบาล ค่ะ

พอสุดท้ายเนี่ยคือโรงพยาบาลตำรวจนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจที่กรุงเทพเนี่ย

ก็เลยตัดสินใจเผาศพลูกก็เท่านั้นแต่ว่าในคลิปเขาก็
จะตั้งข้อสงสัยหรือว่าจะอะไรยังไงกันอันนั้นก็แล้วแต่นะฮะเพราะว่า

บอกว่าเป็นเสียงเขาเองผู้ชายคนนี้คือผู้ใหญ่บ้านกกอกเนี่ยก็ไปแจ้งความไว้แล้ว
นะครับแล้วก็ออกมาขอโทษทางครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่
น้องชมพู่แล้ว ในคลิปคลิปนี้นะครับ คลิปที่สี่เนี่ยผู้หญิงที่
อยู่เสียงในคลิปที่โทรศัพท์พูดคุยกับฝ่ายชายยังพยายามซัก
ไซส์ไร่เรียง ที่จะเอาคำตอบจากฝ่ายชายที่คุยด้วย ว่าทำไมคน
ที่รักกันดีอย่างพ่อแม่น้องชมพู่กับลุงพลที่เป็นลุงเขยไป
ไปมามาถึงมาเป็นคนละคั่วกันได้หญิงในคลิปเขาก็พยายามถาม
ว่าเอ๊ะมีใครที่คอยยุโยงให้แตกคอกันหรือเปล่านะแต่ฝ่ายผู้ชาย
ที่คุยด้วยบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้ก็ไม่รู้จริงประมาณอย่างนี้นะ
ครับ หมอปลาก็ทิ้งท้ายนะครับว่านี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแต่
ท้ายสุดเพราะอาจจะมีอีกสักคลิปนึงปล่อยออกมาอีก แต่
คราวนี้จะเป็นการสนทนาระหว่างผู้ชายในหมู่บ้านกกอกกับ
ผู้หญิงอีกคนนึงแต่เนื้อหาจะเป็นยังไงหมอปลายังไม่บอกนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ เราเล่าย่อนะฮะเนื้อหาทั้งสี่คลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
คืออย่างนี้ฮะ คลิปที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เนื้อหาเนี่ยว่าด้วยเรื่องการที่ลุงพลตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เพราะถูกใช้เป็นเป้าล่อเพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้จับตาพฤติกรรมของคนร้าย
ที่ทำร้ายน้องชมพู่ที่เป็นตัวจริงตัวจริงจะได้ชะล่าใจ
คลิปที่สองนะครับเป็นลักษณะการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมจึงรีบเผาศพน้องชมพู่
ทั้งที่ยังจับคนร้ายไม่ได้ รวมถึงระบุว่า พ่อกับแม่ของน้อง
ขึ้นภูเหล็กไฟไปตามหาช่วงกลางดึกรอยต่อวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสองพฤษภาคม
ช่วงที่หายตัวอยู่เนี่ยแต่คนในครอบครัวบางคนกลับพูดอีกอย่างหนึ่ง
ในการให้การกับตำรวจ อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
คลิปที่สองที่เขาบอกนะครับคลิปที่สามเป็นการคุยลักษณะความไม่พอใจ
ในหมู่ชาวบ้านเนื่องจากบางคนต้องกลายเป็นผู้ต้องสงสัย
และการกลับคำเรื่องที่แม่ของเด็กเนี่ยบอกว่าขณะที่เด็กหายไปลูกสาวคนโตหลับอยู่
ก็เลยไม่รู้ว่าน้องหายไปไหนรวมถึงการขึ้นเขาตามหาลูก
เรื่องนี้มีคนในครอบครัวรู้แต่ไม่ยอมพูดอะไรอย่างนี้นะฮะ
คลิปที่สามที่เขาคุยกัน แล้วก็คลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
คลิปที่สี่เป็นการตั้งข้อสังเกตเรื่องการเผาศพน้อง
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมีใครยุโยงให้ทั้งสามคนนะฮะ
คือคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่กับลุงพลที่ความจริงเขาก็สนิทกันดีเนี่ย

ทีนี้ค่ะลุงพลนะคะก็ไปหาหมอปลาที่บ้านที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ไปคุยเรื่องคลิปเสียงนี่แหละค่ะ ลุงพลบอกว่าถ้าเสียงมันเป็นเรื่องจริงอะนะ ครับ
เสียงที่ผู้ชายคนนึงกับผู้หญิงอีกคนนึงคุยกันเนี่ยนะ
คลิปนี้จะเป็นหลักฐานแล้วก็มีประโยชน์ต่อรูปคดีนะคะ
ทำให้มีความหวังว่าเรื่องมันน่าจะจบเร็วนี้
เรื่องทุกอย่างน่าจะ จบในเร็วนี้ครับ
ถ้าเกิดว่าทางคำพูดต่างที่หลุดออกมาที่เป็นคลิปออกมา
ถ้าเป็นเป็นเหตุที่ที่เกิดขึ้นนะครับ
เชื่อว่า เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นเนี่ย
ถ้ามันเป็นในในคลิปเสียงน่ะ
ผมเชื่อว่าทุกอย่างต้องเปิดเผยความจริงครับ
ถ้าคลิปเสียงนั้นเป็นเป็นเรื่องจริงทั้งหมดก็คือ
ในความคิดของผมคือทุกอย่างต้องต้องเปิดเผย
ต่อสาธารณชนครับทุกอย่างจะได้หายสงสัยในตัวลุงครับ
ก็ดูดูแล้วนะครับทุกอย่างที่ที่ผมได้ฟังก็ เหมือนกับว่า
มันไม่ได้มีแค่คนในบ้านกกอก ก็
หมอปลาบอกว่าตัวหมอปลาเองกับตัวลุงพลก็ปรึกษากับทนายความแล้วค่ะ
ว่าถ้าเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้
ก็จะนำคลิปเสียงตัวจริงเดินทางเข้าไปพบผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารในวันศุกร์นี้นะคะ
ก็จะขอคำอธิบายว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมายังไง
เพราะที่ผ่านมาการทำงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ปัจจุบันนี้
ตัวหมอปลาเองบอกว่าไม่ค่อยมั่นใจในการทำงาน
เหมือนกับปล่อยให้ลุงพลถูกกระทำไม่มีการออกมาปกป้องเลย
ทั้งทั้งที่ถ้ามันเป็นไปตามบทสนทนาในคลิปเสียงอะนะคะ
ตัวลุงพลเองนั่นแหละที่เป็นผู้เสียหายจากการกระทำดังกล่าวค่ะ
หลายคนถามว่า ทำไมถึงไม่ส่งตัวนี้ให้กับเจ้าหน้าที่เลย
ผมพูดตรงว่าผมไม่มั่นใจและไม่ไว้ใจ

เอา นักข่าว ช่วย กระตุ้น
เราก็รู้แล้วครับว่าสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันแทบไม่ได้อะไรเลย
เป็นประโยชน์มากถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ เขาได้มีการสืบสวนใหม่
ที่เราลงไปเนี่ยเราเพื่อให้มันเป็นประโยชน์กับคนที่ทำร้ายน้อง
ในวันศุกร์นี้ เราก็จะเอาคลิปตัวเต็ม
และผมหวังว่าผู้การคงจะรอ ให้เราเอาคลิปตัวนี้ไปให้ท่านดู นะครับ
ผมคิดว่าท่านคงจะรอแล้วนะครับ

ท่านจะมองว่าเป็นหลักฐานได้หลักฐานไม่ได้อะไรยังไงนะครับ
ไปคุยกับผู้ใหญ่นิ่มเงินนาม
ผู้ชายในคลิปเนี่ยเสียงผมเองแล้วแจ้งความแล้วด้วยนะ ผู้ใหญ่นิ่มขอยืนยันอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับหลัง
จากวันนี้หมอปลาปล่อยครบทั้งสี่คลิปนะครับ ขอยืนยันว่าเนื้อหาที่คุยในคลิปเสียงนี้เนี่ย
ไม่มีความจริงเลยนะ ไอ้เสียงเนี่ยเสียงจริงแต่เนื้อหาเนี่ยไม่จริง
ที่พูดไปแบบนั้นกับผู้หญิงคนนั้น เพราะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นที่โทรมาหาผู้ใหญ่นิ่มเนี่ย
คือต้องการมาล้วงข้อมูล ก็เลยพูดโกหกไป
แล้วเรื่องที่ มีความคุยกันแล้วบอกว่าหลังจากเจอศพน้องชมพู่
ตำรวจได้ส่งร่างน้องชมพู่ไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลอุบลรัชธานี
แล้วต้องส่งต่อเนี่ยตำรวจตอนนั้นได้บอกพ่อกับแม่น้องชมพู่แล้ว
ว่าทางพ่อกับแม่ไม่ต้องไปก็ได้เดี๋ยวตำรวจจะดูแลจัดการให้
แล้วอีกวันค่อยให้ญาติไปเซ็นรับศพออกจากโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้ผู้ใหญ่นิ่มก็อยู่ด้วยอยู่กับครอบครัวน้องชมพู่ด้วย
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าไม่ได้มีความผิดปกติเรื่องนี้
ประเด็นเรื่องการเผาศพน้องชมพู่ในคลิปเสียงที่ฟังเหมือนกับว่า
ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมรีบเผาผู้ใหญ่นิ่มบอกว่า
ก่อนที่จะเผาศพน้องชมพู่พ่อกับแม่น้องชมพู่ได้ถามตำรวจแล้วว่า
สามารถเผาศพลูกสาวได้หรือยังหลังจากส่งชนะสูตรมาสามโรงพยาบาล
ตำรวจยืนยันว่าเผาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
เพราะว่าชนะสูตรสามโรงพยาบาลแล้ว ไม่ใช่เพราะพ่อกับแม่น้องชมพู่
เร่งรีบจะเผาศพลูกแบบผิดปกติผู้ใหญ่นิ่มยืนยัน นะ
อีกประเด็นนึง วันที่ตำรวจจะนำศพน้องชมพู่ไปชนะสูตร
นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจที่กรุงเทพ ยืนยันว่าพ่อกับแม่น้องชมพู่
แล้วก็ลุงพลที่เป็นลุงเขยไม่ได้ทะเลาะกันว่าจะไปไม่ไป
ใครไปไม่ไปอะไรยังไงเพราะวันนั้นผู้ใหญ่นิ่มบอกว่า
ลุงพลเนี่ยนอนอยู่ที่บ้านน้องชมพู่นี่แหละบ้านน้องชมพู่ที่ไม่ได้มานานแล้วเนี่ย
แล้วคนในครอบครัวเขาก็คุยกันแล้วก็ตัดสินใจมอบหมายให้ลุงพล
เดินทางไปกรุงเทพกับตำรวจ เพราะต้องรอรับศพกลับนะฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่นิ่มจึงขอบอกว่าข้อมูลในคลิปเสียงเนี่ย
ไม่ใช่ความจริงข้อมูลที่บอกกับคุณจิรายุทธ์บุญชู
ผู้สื่อข่าวของเรานี่แหละนี่คือความจริง
คำพูดในคลิปไม่ใช่ความจริงเพราะต้องการโกหกผู้หญิงคนนั้น
ขอยืนยันว่าที่ออกมาชี้แจงวันนี้ไม่ได้แก้ต่างให้ใคร
ไม่ได้แก้ต่างให้พ่อกับแม่น้องชมพู่แต่นี่คือเรื่องจริงนะ
ผู้ใหญ่นิ่มยังขอยืนยันเพิ่มเติมนะครับว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคดีน้องชมพู่
ผู้ใหญ่นิ่มผู้ใหญ่บ้านกกอกไม่ได้อยู่ข้างใครทั้งสิ้น
ไม่ได้อยู่ข้างพ่อแม่น้องชมพู่ไม่ได้อยู่ข้างลุงพล
เพราะผู้ใหญ่คือผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ยืนยันความเป็นกลางมาโดยตลอด
ข้อเท็จจริงนะครับวันนั้นผมก็ได้อยู่อยู่ตลอดนะครับ
ตั้งแต่ขึ้นเขาเอาศพลงมาจน จะนำไปชนะสูตรอยู่อุบลนะครับ
พอดีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้แจ้งญาติพ่อแม่เขาก็รู้อยู่แล้ว
ในวันนั้นก็เลยเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจที่จะต้องนำศพไป นะครับ ไปเอง
พ่อแม่เขาก็รู้แล้วในวันรุ่งขึ้นถึงจะให้ญาติติดตามไป
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับในตำรวจเขายืนยันกับพ่อแม่เขาเรียบร้อยแล้ว
ถ้าจะเผาศพก็ไม่มีปัญหาอะไร เจ้าที่ตำรวจยืนยันให้ข้อมูลกับพ่อแม่
การทะเลาะ ไม่มีนะครับ ทั้งพ่อแม่ น้องชมพู่แล้วก็ ลุงพล นะครับ
วันนั้นลุงพลก็นอนอยู่แค่บ้านแม่น้องชมพู่อยู่ด้วยแต่แค่หน้าบ้าน
ผมก็พูดโกหกไปตามที่ผมว่าเนี่ยเพราะว่าผู้หญิงคนนี้มาล้วงความลับอยู่แล้ว
นะครับเราก็โกหก ตบตาผู้หญิงนี้ไปเรื่อยแหละผมคิด ดูแล้วว่าสักวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้ต้องเอาคลิปนี้ออก
ผมไม่ได้มาแก้ต่างให้ใครทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่น้องหรือ ทุกๆคนนะครับที่คลิปเสียงนั้นออกไปนะครับ
ทั้งหมดทั้งปวงนะครับผมโกหกผู้หญิงคนนี้นะครับ ผมก็มี เพื่อนบ้านมารับฟังด้วยทุกคน
วันไหนที่แกโทรมาแม่บ้านผมก็จะ นำโทรศัพท์ไปแล้วก็ไปนั่งคุยให้ชาวบ้านฟังด้วยผมมีพยานมีหลักฐาน
ไม่รู้จะเอามากี่คลิปเราก็ยืนยันเหมือนเดิมเราก็ไม่กลัวค่ะ
เพราะเราเรารู้อยู่แล้วว่าข้อเท็จจริง เพราะเรารู้อยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วว่าเราหลอกผู้หญิงคนนี้
ส่วนเรื่องของการแจ้งความเกี่ยวกับคลิปเสียงที่ถูกปล่อยออกมานะครับ
ผู้ใหญ่นิ่มยืนยันนะครับว่ายังไงก็จะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดนะฮะ
ผู้หญิงที่เป็นคนอยู่ในคลิปเสียงที่โทรมาหาเหมือนกับมาหลอกถามข้อมูล
ผู้ใหญ่นิ่มก็โกหกไปนะครับส่วนคนที่เอาคลิปไปปล่อยไปลงในโลกออนไลน์เนี่ย
ก็จะฟ้องเหมือนกันนะครับเนื่องจากคลิปนี้ไม่มีความจริงและทำให้ผู้ใหญ่นิ่มเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ
แม้ว่าคนที่นำคลิปไปปล่อยจะมาขอโทษมาไกล่เกลี่ยผู้ใหญ่นิ่มบอกว่าก็จะไม่ยอมนะยังไงก็ไม่ยอม
อันนี้คือความเคลื่อนไหวนะฮะคดีน้องชมพู่นะฮะ